ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านบอกประสบทั้งภัยแล้งน้ำเพื่อการเกษตร
พยายามปรับตัวแล้วก็ตามนะครับในการปลูกพืชใช้น้ำน้อย

แต่ลำบากกว่านั้นก็คือเรื่องของน้ำกินน้ำใช้

พื้นที่ไหนก็ตามนะครับที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค
อาจจะต้องพิจารณาในการประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติภัยแล้งตอนนี้บ้านเรามี สิบเจ็ด จังหวัดแล้วนะครับ ใช่ถูกต้องค่ะ สิบเจ็ด จังหวัด หกสิบเจ็ด อำเภอ สามร้อยห้า ตำบล สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หมู่บ้าน คือตอนนี้ได้รับความเดือดร้อน
คือถ้าเข้าเกณฑ์ในการที่จะขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค
ปภเขาจะประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติภัยแรง
เพื่อให้เกิดการนำงบประมาณไปการช่วยเหลือนะครับ
แต่ว่าพื้นที่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้
ยังถือว่าเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ประกาศภัยพิบัติภัยแรงนะครับ
แต่น้ำกินน้ำใช้ที่ชาวบ้านทวงถามมา
หน่วยงานภาครัฐจะเป็นอย่างไร
คุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธินะครับได้ลงพื้นที่

ว่าจะช่วยเหลือชาวบ้านเขาอย่างไรในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้
ติดตามได้จากคุณสุภานีได้เลยครับเชิญครับ
ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนี้

ที่ดิฉันและทีมงานรถปลดทุกข์ลงพื้นที่มา
เพื่อสัมผัสรับรู้ถึงความร้อนของอากาศ

ที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่
โดยเฉพาะปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภค
ที่เรียกว่าได้รับผลกระทบอย่างมากทีเดียว
จนหลายคนเรียกพื้นที่นี้ว่าอีสานสุพรรณค่ะ
และพื้นที่ที่ฉันยืนตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ก็คือกลางแม่น้ำท่าคอย
ชาวบ้านเคยใช้น้ำจากแม่น้ำแห่งนี้
ในการดื่มกินอุปโภคบริโภคแล้วก็ดำรงชีวิต
แต่ปัจจุบันนี้แม่น้ำแห่งนี้
ไม่เหลือน้ำแม้แต่นิดเดียวค่ะ
มีแต่วัชพืชขึ้นเต็มไปหมด
คุณผู้ชมคะคงจะเห็นถึงความแห้งแล้ง

จึงลงพื้นที่มาพร้อมทั้งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อที่จะมาให้ความช่วยเหลือ
พูดคุยแก้ไขปัญหาและคลายทุกข์ให้กับชาวบ้านค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ทีมงานรถปลดทุกข์เราอยู่กับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่รถ

ท่านนายกวรภพชิมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
นายกค่ะดอนเจดีเป็นอำเภอหนึ่งในสิบอำเภอของสุพรรณบุรี
ที่เจอปัญหาภัยแล้งด้วย

รถเนี่ยเป็นตำบลหนึ่งที่เจอปัญหาภัยแล้งด้วย
อยากรู้ว่ามีกี่ครัวเรือนมีประชาชนอยู่กันเยอะแค่ไหนคะ
ในเขตพื้นที่ตำบลไร่รถมีทั้งหมด สิบ หมู่บ้าน
ค่ะ ประชากรมีประมาณสามร้อยกว่าหลังคา
ค่ะ ขอโทษนะประมาณ สามพัน กว่าหลังคาเรือน
แล้วก็ขณะนี้เนี่ยมีความเดือดร้อน ทุกหมู่บ้าน
การจัดสรรน้ำที่จะใช้รถขององค์การบริหารส่วนตำบลไร่รถเนี่ย
เพียงคันเดียวคงไม่พอก็จึงใช้รถของเอกชนมาช่วยกัน
ใน สิ่งที่มีความเดือดร้อนนั้นไม่ใช่เฉพาะแค่ เดือดร้อนแค่น้ำอุปโภคบริโภค
เพราะคนเราเกิดมาไม่ใช่แค่อุปโภคบริโภค
ยังจะต้องมีใช้น้ำเพื่อที่จะไปรดต้นไม้ที่ทำพืชผักสวนครัว
ขณะนี้ชาวบ้านเนี่ยมีความเดือดร้อนเป็นอย่างหนัก
นะครับ ดังนั้นตรงจุดนี้ก็ขอวิงวอนไปยังกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยให้เร่งดำเนินการขุดเจาะ
ถ้าไม่ช่วยตรงนี้ถ้าจะช่วยตอนไหน
ที่ส่งรถน้ำมาบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน
ขอขอบคุณทีมงานบรรเทาทุกข์นะครับไทยรัฐทีวีครั้งนี้
ที่จะเป็นสื่อกลางเชื่อมโยงกับหน่วยงานด้วยกัน
รัฐวิสาหกิจหรือประชาชนที่จะร่วมกันสนับสนุนเรื่องน้ำดื่ม ค่ะ
นะครับ ยินดีอยู่แล้วรถปลดทุกข์บอกว่า
ทุกข์ของคุณคือหน้าที่ของเราค่ะท่านนายก
ตอนนี้ทุกข์ของชาวบ้านที่ไร่รถดอนเจดีนะคะ

นายกก็ประสานหน่วยงานพี่ๆทหารเนี่ยมาเติมน้ำ
ให้ชาวบ้านได้ชุ่มชื่นกันไปแล้วแล้วทราบมาว่าท่านเสเอง
ท่านก็ลงพื้นที่มาด้วยทุกๆวันทุกๆครั้งเลยใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นทราบว่าท่านรออยู่ที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะให้นายกพาเราไปอีกบ้านหลังหนึ่ง ที่จะมีการไปเติมน้ำ ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของการแก้ไขปัญหา
ภาวะภัยแล้งกับทางท่านเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดกันค่ะ
เต็มหรือยังคะ
โอ้พี่ทหารมาเองสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
ค่ะนี่เสมาเองเลยนะ
คะ ค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้พบกันแล้วตัวจริงเสียจริงนะคะ
เสนาธิการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด
พันเอกกุลพัฒน์หานสมบูรณ์นะคะ

เพราะว่าช่วงนี้ปัญหาหลักๆก็เรื่องภัยแล้ง
ค่ะ แล้วก็ท่านนายกก็ลงทุกวันเหมือนกัน

ทางทหารจะช่วยเหลือเป็นช่วงระยะเวลานานเท่าไหร่

ถามว่าช่วยเหลือระยะเวลาเท่าไหร่
คงจะจนกว่าจะมีฝนนะครับ

สำหรับการช่วยเหลือแต่ละพื้นที่นะครับ

บางพื้นที่เราก็อย่างวันเนี้ย ค่ะ
เราก็เอารถน้ำจากมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดนะครับ
จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งรับผิดชอบพื้นที่สุพรรณ

เอามาแจกให้ในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำดื่ม

แล้วบางบ้านก็จะมีโอ่งมีถังพลาสติกอะไรต่างๆ ก็นำมารองรับไว้

ใน โครงสร้างที่
องค์การบริหารส่วนตำบลและรถมีอยู่ก็คือมีรถน้ำหนึ่งคัน
แต่ขณะนี้เนี่ยได้ขอเอกชนมาที่สองคัน ค่ะ
แล้วก็นอกนั้นก็คือขอไปยังหน่วยงานทหารกองพลทหารบกที่เจ็ดวันนี้ก็
ท่านนายกต้องไปปฏิบัติภารกิจอีกหลายที่นะคะ
ท่านดูแลเรามาทั้งวันแล้วยังไงขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ นายกวรภพแต่หลังจากนี้ค่ะ
ท่านเสนาธิการจะพาเราลงพื้นที่ไปดูบ้านอื่นๆต่อด้วยค่ะ
ตอนนี้เสก็พาเรามาที่บ้านหลังนึงนะคะ

จะเติมให้ครบครบทุกหมู่บ้านทุกหลังเลย อ๋อ
ก็คงต้องเติมให้ครบทุกหลังครับ
แล้วก็ถ้าวันนี้ยังได้ไม่ครบ
พรุ่งนี้ก็ต้อง มาใหม่ มา จนจนกว่าจะได้ครบมาทำหน้าที่กัน ต่อ
ชื่นใจน้ำถึงบ้านประชาชนแล้วนะคะ
วันนี้รายการรถบรรทุกขอบคุณเสนาธิการ
กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ค่ะ
พันเอกกุลพัฒน์หานสมบูรณ์มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณรถปลดทุกข์ที่นำน้ำมามอบให้
ลุงรู้สึกยังไงบ้างคะที่มีหน่วยงานมาเติมน้ำให้อะค่ะ

ปลื้มใจที่ทางรัฐมาช่วยด้วย

และรัฐสมบูรณ์